ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตรังปมเหตุมาจากเรื่องชู้สาว
แฟนเก่าไปยิงแฟนใหม่จนได้รับบาดเจ็บที่ร้านกาแฟเดี๋ยวบอกชื่อก่อน
ในฟักกับในโบ้สองคนนี้เป็นคนร่วมกันก่อเหตุนะคะ คนเจ็บชื่อว่าในป๊อปครับ
และนี่ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านกาแฟที่เกิดเหตุค่ะในภาพ
สามสิบสองนี่คือหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะเดินเข้าไปที่ร้านประมาณสัก
สามทุ่มสิบสามนาทีนี่ค่ะเหมือนกับจะสั่งน้ำแล้วหันหลัง
ไปหนึ่งนาทีจะมีเสียงคนทะเลาะกัน

แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเสียงปืนดังขึ้น

คือมันดังขึ้นก่อนนัดนึงแล้วหลังจากนั้นตามมาอีกสักสามนัดได้

นี่คนในร้านก็วิ่งหนีไปหลังร้าน

คนร้ายก่อเหตุเสร็จก็ขับกระบะหนีไปนะคะ
เขตเทศบาลนครตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ทีนี้ค่ะจากภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
ตำรวจสพเมืองตรังมาตรวจสอบนะคะ
ร้านกาแฟเขาเอารถตู้แวนมาดัดแปลงเป็นบาร์น้ำอะค่ะ
วัยรุ่นเยอะค่ะร้านนี้ สามสิบกว่าคนได้
ก็ตกอกตกใจกันนะนะพอเกิดเหตุการณ์
โต๊ะเก้าอี้แก้วน้ำกระจัดกระจาย
คนเจ็บชื่อว่าในป๊อปนะคะนายอนุชาอนุวงศกุลอายุสามสิบ
ถูกยิงเข้าที่ต้นแขนขวากระสุนทะลุเพื่อนพาส่งโรงพยาบาลตรัง
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สามปลอก
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานคนร้ายที่ก่อเหตุ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมหนึ่งในนั้นคือในฟักที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิด
นายฟักก็คือนายสมลักษณ์มอบพิจิตรอายุ
ส่วนอีกคนนึงที่ร่วมก่อเหตุด้วยคือในโบ้

ประเด็นคือในฟาร์กเหมือนกับว่าเป็นแฟนเก่าของผู้หญิง
แล้วมาเจอผู้หญิงของตัวเองมากับแฟนใหม่ที่ชื่อว่าในป๊อป
ก็เลยไปยิงเขามีคนให้ข้อมูลนะคะคือในบิ๊กเป็นเพื่อนของคนเจ็บ
เพื่อนของในป๊อปอะค่ะบิ๊กบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ป๊อปเขามากับแฟน ก็มากินกาแฟกินน้ำชาอะไรกันที่ร้าน

ป๊อปเนี่ยนะคะเขาเป็นรายเดอร์อยู่ที่ภูเก็ต
วันก่อนมาเยี่ยมบ้านก็เลยพาแฟนสาวมาด้วยชื่อว่ากิ๊บ
อายุยี่สิบเจ็ดก็ทำงานออกแบบกราฟิกอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
คู่นี้เขาคบกันได้แค่ปีกว่า
ระหว่างที่กำลังนั่งกันอยู่มีรถกระบะทะเบียนสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพ
ขับมาจอด มาจอดห่างจากโต๊ะที่กลุ่มคนเจ็บเขานั่งสักสามสิบเมตรอะค่ะ
จอดปุ๊บในฟักมาเลยในฟักขับรถนะครับ
เป็นแฟนเก่าของกิ๊บนะเดินมาเลยมาพร้อมกับโบ้
มาถึงปุ๊บทำยังไงโยนขวดแก้วลงพื้น
แล้วเดินไปที่บาน้ำแล้ววกกลับมาที่โต๊ะ
แล้วบอกกับป๊อปว่า ขอคุยด้วยหน่อย
พอป๊อปไม่คุยด้วยฟักกับโบ้กลับไปเอาปืนในรถกระบะค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วไม่ใช่ปืนกระบอกเดียวนะคะ
กลับไปเอาปืนคนละกระบอก
ฟักไม่ยอมฉุดกระชากในป๊อปแล้วทะเลาะกัน
ฟักกับโบ้กระหน่ำยิงใส่ป๊อปค่ะ
คุณผู้ชมเพื่อนของป๊อปที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าจริงแล้วฟักกับโบ้เนี่ยยิงเป็นสิบนัดนะคะ
ตั้งใจกระหน่ำยิงเลยนะคะ แต่เหมือนกับว่ากระสุนออกมาแค่สามสี่นัดครับ
แค่ก็ไม่ได้เนอะสามสี่นัดก็เยอะกระสุนออกมาสามสี่นัด
ทุกคนก็ตกใจวิ่งหนีกันนะคะในฟักเหมือนกับไม่หนำใจยิงเข้าไปขนาดนี้
ยังตะโกนอีกว่ามึงอย่าอยู่เลยเอาให้ตาย
แล้วไปล็อกคอป๊อปกะว่าจะจ่อยิงเนี่ย
โอ้โหเนี่ยค่ะที่ยิงเข้าไปกระสุนมันเจาะเข้าต้นแขนซ้าย
ต้นแขนขวาขออภัย แล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
แล้วก็ชกต่อย อ๋อผู้หญิงนี่คือเป็นแฟนเก่าเหรอครับ อ๋อเป็นแฟนเก่าของผู้หญิงนี้
อ่าครับใช่เป็นแฟนเก่าของผู้หญิง อ่าแล้วผู้ชายที่คนเจ็บเนี่ยเป็นแฟนใหม่ อืมเลิกรานไปกี่ปีได้แล้วครับ ใช่ครับผมเพื่อนผม ผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่รู้จริงๆวิ่งเข้ามายิงเลย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ภาพเป็นคลิปวิดีโอนะคะ

จะเห็นว่ากลุ่มของในป๊อปคนเจ็บ
คลิปนี้นะคะมานั่งที่โต๊ะกับเพื่อน
ป๊อปก็นั่งข้างแฟนสาวที่ชื่อว่ากิฟต์
ถัดมาก็คือในคมใส่เสื้อขาว

คนที่นั่งตรงกันข้ามในคมคือในบิ๊ก
พนักงานที่ร้านที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มคนเจ็บเขาก็มานั่งอยู่
แล้วก็เปิดเพลงกันดังอะเอาจริงไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
จนเสียงปืนดังถึงจะได้ยิน
ทั้งพนักงานทั้งลูกค้าก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันค่ะ
ไม่ไม่ได้เห็นตอนนั้น ไม่ไม่เห็นครับ บอกว่าล็อกคออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็คือเราไปหลบหรือยังไง

แล้วก็วิ่งวิ่งไปด้านหลังเลย ใช่ครับ

ไม่ไม่ไม่นะ ได้ยินเสียงปืนกี่นัด สามนัด
ยิงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะไปยิงไอ้ตรงด้านนู้นด้วย
ล้มลงทั้งคู่ ผมเข้าไปพยายามจะช่วยแต่ว่าอยู่ดีๆอะผม
เห็นว่าเพื่อนเขาที่ชื่อโบ้ถือปืนอยู่

ถอยออกมาแล้วก็จอดหันหัวออกไปทางถนนใหญ่เลย
พอก่อเหตุเสร็จก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย

แล้วก็รับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริงจริงครับ

นักข่าวก็พยายามจะถามทั้งสองคนอะ

เขาก็บอกแค่ว่าปมเหตุเป็นเรื่องชู้สาว
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และข้อหาครอบครองอาวุธปืนพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะนะคะ
คุณผู้ชมคะส่วนคนเจ็บค่ะในป๊อป
ป๊อปบอกว่าคบกับกิ๊บมาได้ปีกว่านะ

แล้วกิ๊บเลิกกับในฟักมาสี่ห้าปีแล้วนะ

ดูสิคะเจ็ดเดือนก่อนในฟักโทรไปขู่เฉยเลย

ถ้าไม่เลิกเจอที่ไหนจะยิงยกครัว
ถ้าเจออยู่ด้วยกันจะยิงทั้งคู่
เขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะที่โดนขู่อะค่ะ
ที่สพเมืองตรังจนถึงขั้นเขาย้ายไปทำงานจังหวัดอื่นนะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยเขาแค่กลับมาเยี่ยมบ้าน

ไปนั่งกินชากินกาแฟ
แล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในฟักที่มาขู่เขา
ที่เป็นแฟนเก่าของนางสาวกิฟต์หน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเจอ

เจอที่ร้านกาแฟตามภาพในกล้องวงจรปิด

เพราะเขาก็แบบเขาก็กลัวเนาะแต่กลายเป็นว่าโดนยิงเฉยเลย ไอ้ฟักเนี่ย มันเคยขู่ว่าจะยิงเราเจอที่
ที่นั่นเนี่ยเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วถูกไหมฮะ ใช่ครับแต่โทรมาทางเฟซมันก็เลยไม่ได้มีหลักฐานเป็นข้อความแล้วเคยเคยไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วแล้วก็ประมาณนี้ให้เขาพิมพ์สำนวนไว้ให้ว่า เออเคยโดนขู่อย่างนี้ว่าเจอที่ไหนจะยิงที่นั่นจะยิง
ทั้งครอบครัวคือเจอถ้าเกิดเจออยู่กับแฟนก็จะยิงทั้งผมทั้งแฟน
ถ้าเจอกับพ่อแม่ก็จะยิงทั้งพ่อแม่ทั้งผม
คือเลิกกันก่อนที่จะมาคบผมประมาณห้าปีแล้ว
แต่เนี่ย แฟนแฟนผมอะคบกันอยู่ต่อประมาณสองปี

แล้วก็แฟนเนี้ยมาเจอกับผม อื

เลิกกันไปตั้งนานแล้วตัวเองก็มีแฟนใหม่แล้ว
ทั้งขู่ทั้งไปยิงทำเหมือนเป็นเรื่องเล็กเล็กอะ อ่าเดี๋ยวดูเหตุการณ์